เธอเนี่ยไปอาเจียนบนรถอันนี้ตอนแรกก็มีการคุยกัน
จะจ่ายค่าล้างรถแล้วนะทีนี้ตอนนั้นมีจังหวะที่แท็กซี่โทรหาเพื่อน
แล้วบอกว่าเนี่ยเมาไม่ได้สติแบบนี้นั่นเลยดีไหม
แต่ว่าเธอยังมีสติอยู่ก็เลยโมโหก็เลยโวยวายขึ้นมาค่ะ
และที่สำคัญเธอวีดีโอคอลไปหาแฟนเธอ
ให้อัดคลิปคลิปนี้เอาไว้ค่ะ

ซึ่งตัวฝ่ายผู้หญิงคนนี้ค่ะชื่อว่าคุณสงกรานอายุยี่สิบหกปี
ซึ่งตอนนั้นคุณสงกรานอยู่กับแท็กซี่นะ
แล้วก็บอกแฟนนุ่มให้เอามือถืออีกเครื่องนึงเนี่ย
นี่ค่ะเธอโวยวายเธอด่าโชเฟอร์แท็กซี่เลยเสื้อสีเหลืองนะ
ตัวโชเฟอร์นะเพราะอะไรโชเฟอร์น่ะมาพูดจาแบบคุกคามทางเพศใส่เธอ
คุณสงกรานเธอเล่าให้ฟังนะว่าวันนั้นไปเที่ยวไปเที่ยวที่เข้าสารกับเพื่อน
ทีนี้เธอก็ยอมรับแหละว่าเธอเมาเธอดื่มมาตอนขากลับเนี่ยเธอก็เลยคิดว่าเออเอายังไงดีล่ะ
เรียกเรียกแท็กซี่ผ่านทางแอปละกันเธอก็เลยบอกพี่สาวของเธอเนี่ย
ให้ช่วยเรียกแท็กซี่ผ่านทางแอปให้หน่อยทีนี้พอแท็กซี่คันสีส้มนี้มา
เธอก็ขึ้นไปบนรถปกติตอนที่อยู่บนรถน่ะเธอบอกว่าเธออาเจียนอาเจียนใส่รถ
ตัวโชเฟอร์ก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่สาวที่เป็นคนเรียกแท็กซี่คันนี้มา
บอกว่าให้จ่ายตังค่าล้างรถนะผมไม่สามารถขับไปรับผู้โดยสารคนอื่นได้แล้ว
ในรถมันเหม็นกลิ่นอ้วกพี่สาวก็บอกว่ายินดีจ่ายให้
ทีนี้พอหลังจากวางสายจากพี่สาวของคุณสงกรานต์แล้วเนี่ยนะฝั่งคนขับแท็กซี่เนี่ยโทรไปหาเพื่อนของคนขับแท็กซี่ต่อ
เพราะว่าเห็นว่าคุณสงกรานเนี่ยเมาไงแล้วมันมีประโยคที่แบบพาดพิงว่าเนี่ยนอนหมดสภาพแบบนี้คือจับจับเอ็ดบนรถเลยดีไหม
คือเหมือนจะจับทำอะไรบนรถอย่างนี้
ใช่พอโชเฟอร์พูดแบบนี้แล้วตัวคุณสงกรานนอนอยู่ด้านหลัง
แล้วยังมีสติหูยังได้ยินอยู่ไงถึงแม้ว่าจะเมา
ทีนี้ตัวคุณสงการก็ไม่พอใจสิคะฟิลขาดเลยค่ะ
โวยวายด่าคนขับแท็กซี่บอกให้จอดรถแล้วก็ลงมาปะทะคารมกันแบบนี้
ซึ่งคุณสงการบอกเลยนะว่าจุดนั้นโมโหมากพีคสุด
เตะไปด้วยต่อยไปด้วยตบคนขับไปด้วยแล้วก็ถามว่าคุณสงการไม่กลัวเหรอ
หนูเป็นมวยค่ะนี่คล้ายกับแพรพลอยมาก่อนหน้า
ทีนี้เธอบอกว่าหนูเป็นนักมวยมาก่อนหนูไม่ยอมหรอก
เวลาใครมาพูดจาคุกคามทางเพศแบบนี้แล้วอยากให้เคสนี้เป็นตัวอย่างนะคะ หนูยังประคองสติอยู่ใช่ไหมคะก็คือได้ยินว่า เนี่ยหมดสภาพเลยจับบนรถเลยดีไหมอะไรเงี้ยถึงเขาจะพูดเล่นกับเพื่อนแต่คือเขาไม่สมควรที่จะพูดไงพี่เข้าใจปะ เพราะหนูคิดว่าความปลอดภัยหนูเรียกผ่านแอปมันน่าจะปลอดภัย แต่กลับมาได้ยินคำพูดนี้มันมันก็ไม่โอเคไง หนูว่าต้องการอ่าแจ้งความเพื่อให้เป็นตัวอย่างว่า
นี่คือเธอไม่ยอมค่ะทีนี้ถามว่าเรื่องมันจบลงตรงไหน
ไปถึงที่โรงพักทั้งคู่นะคะแล้วสุดท้ายทางตำรวจสนปทุมวัน
เขาบอกว่าให้ตัวทางฝั่งคุณสงกรานจ่ายค่าเหมือนกับค่าล้างรถให้กับแท็กซี่
ไม่ใช่พันหนึ่งนะสรุปเป็นห้าร้อยแล้วส่วนกรณีที่คนขับแท็กซี่พูด
แบบว่าจะคุกคามทางเพศกับเธอเนี่ยตำรวจบอกว่าตรงนี้ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันนะ
เธอก็เลยบอกว่าอันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันทำไมถึงแจ้งความไม่ได้
เพราะอะไรต้องให้เธอโดนก่อนเหรอถึงจะสามารถแจ้งความได้
ทำไมตำรวจถึงไม่รับเรื่องทำไมตำรวจถึงดูเฉย
ทีนี้เธอก็มีการร้องไปยังแอปพลิเคชันต้นสังกัดเนี่ยนะคะ
ให้ลงโทษโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้เธอก็แจ้งทะบงทะเบียนสีรถไป
ซึ่งทางต้นสังกัดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งปลดแท็กซี่คนนี้ออกจากแอปนี้แล้ว
แล้วเธอก็เตือนภัยด้วยแหละว่าผู้หญิงบางทีแบบว่าไปดื่มมาอาจจะเมามา
โทรบอกให้ญาติมารับไหมยังดีกว่าเรียกใช้บริการแบบนี้
คือเธอบอกว่าสู้อุตส่าห์ไม่ไปโบกเรียกแล้วนะ
เรียกผ่านผ่านทางแอปพลิเคชันแล้วยังมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก
ฝากคนขับนะพูดเล่นก็ไม่ควรจะพูดแบบนี้หรอกนะครับ